ตกลงตกลงเขาจากเราไปเพราะว่าไข้เลือดออกหรือว่าโควิดสิบเก้าคะ
ก็อย่างนี้ครับ ต้องบอกว่า ปอดอักเสบที่เกิดขึ้นเป็นร่องรอย
เป็นร่องรอยเป็นผลพวงครับที่เกิดจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เริ่มแรก
แล้วเราให้การรักษาให้ยาต่างมาจนกระทั่งจังหวะครับ
เรา test เสมหะคนไข้เนี่ยผลเป็นลบ นะครับผลเป็นลบแล้วตั้งแต่ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สิบหก
กุมภาเนี่ยผลเสมหะเป็นลบแล้วก็คือเชื้อไม่มีแล้วเชื้อตายหมด
เชื้อตายหมดแล้วแต่เนื่องจากผลพวงที่เกิดขึ้นจากการที่การติดเชื้อตั้งแต่ตั้งต้นเนี่ย
มันทำให้ปอดมีความช้ำอักเสบแล้วก็มีพังผืดเกิดขึ้น
แล้วทำให้เกิดระบบหายใจล้มเหลวร่างกายที่ผ่าน ภาวะที่แย่มากๆเนี่ยนะครับ
ภาวะที่หนักเนี่ยภาวะวิกฤตมาเป็นระยะนานร่างกายก็อ่อนแอลง
ถ้าถ้าที่ฉันจะสรุปแบบคนดิฉันไม่ได้เรียนมาอยู่แล้วนะคะถ้าเราถ้าเราสรุปแบบนี้
จะผิดไหมคะคุณหมอว่าเขาเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ไม่ใช่เชื้อไวรัสโดยตรงเพราะว่าเชื้อไวรัสจบไปแล้วหายไปแล้ว

ผลพวงจากโควิด สิบเก้า ผลพวงจากโควิด สิบเก้า
ตกลงว่าเขาเสียชีวิตจากผลพวงของโควิด สิบเก้า
แล้วตอนต้นเรื่องไข้เลือดออกตกลงเขาเป็นไข้เลือดออกไหมคะ?
เขามีไข้เลือดออกร่วมด้วยในช่วงแรก
ทีนี้ณตอนนี้สรุปออกมาแบบนี้เท่ากับว่าจริงแล้ว
คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงไม่ได้แปลว่าเป็นคนที่สูงวัย

ณตอนนี้นะคะคือมันมีข้อมูลออกมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่อีกชั้นหนึ่งหรอกคือออกมาขออนุญาตคุณหมอแบบนี้เลย
เพราะอาจารย์ธีรวัตรเองก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่อาจจะมีการสรุปความ
ในภาษาสรุปความที่ต่างออกไปเลยเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นคือณตอนนี้ถ้าเราจะถามว่า
รายแรกที่เสียชีวิตในประเทศไทยเนี่ยเป็นโควิด สิบเก้า ถูกไหม
ก็ไม่ผิดถูกไหมคะเราสรุปก็ไม่ผิดใช่ไหมค

แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีอาการไข้เลือดออกเลย
หรือมีแต่ไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันเกี่ยวข้องต่อการเสียชีวิตของเขาคะ
มีในช่วงแรกครับมี ในช่วงแรกของการที่คนไข้เข้ามา อ่า
แต่ไม่น่าจะเป็นสาเหตุนำมาต่อเนื่องจนถึงระยะยาวขนาดนี้
ทีนี้คุณหมอคะคุณหมอมาจากบำราชนราดูล
นะคะขอปิดท้ายช่วงที่สองนิดเดียวค่ะ
คุณหมอล้างมือวันหนึ่งกี่รอบ
วันหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยผมว่าเกิน สามสิบสี่สิบ ครั้งขึ้นไปแน่นอน
อย่างสมมุติคุณหมอต้องเข้าไปตอนขาเข้าไม่เท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าตอนที่ไปตรวจผู้ป่วยออกมาแล้ว
คุณหมอล้างมือเหมือนเราทั่วไปไหมคะ
คือเราก็ล้างตามที่เขาบอกว่ามันต้องหันด้านไหนอะไรบ้างนะ

ต้องทุกสเต็ปทุกขั้นตอนในการที่จะถอดอุปกรณ์ป้องกันร่างกาย

แล้วคุณหมอมีหน้ากากใช้ไหมคะ?

แล้วพี่น้องหมอพยาบาลบุคลากรการแพทย์ที่บำราชนราดูนก่อนนะคะ

ทางผอ.พิชาตินะครับทางท่านอธิบดีนะครับท่านนายแพทย์สุวรรณชัยเองก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆให้เต็มที่สำหรับบุคลากรที่ดูแลผู้ป่วย